เพราะว่าเพิ่งรับปริญญาค่ะนะคะ
จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนั่นเองค่ะ

ทำงานไปเรียนไปหนักอยู่พอควรเลยค่ะ

เห็นบอกว่ามาเตอร์ไพรส์ด้วยก่อนหน้านี้นะคะ
ทั้งดอกไม้แล้วก็เลี้ยงข้าวเป็นของขวัญ

ไปฟังบัณฑิตใหม่เขาเปิดใจกันเลยค่ะ

เพราะเขาเห็นอาจจะเห็นแววแหละว่า

วิชาวิจัยที่มิกบอกว่า

ในใจมีแพลนว่าจะเรียนต่อโทแน่

คือไปต่อแบบเขาเรียกว่าสถาบันโดยตรงอย่างนี้ค่ะ อืมนะคะ